กลับมาพบกับความรู้และความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นอนาชาติจากทั่วประเทศไทย
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องกันอีกเช่นเคยค่ะ
เจอกันวันนี้ก็คิดว่าจะเติมความอร่อยด้วยเมนูเส้นจากหลากหลายที่มาให้ได้ชิมกัน
ซึ่งเรื่องราวของเมนูเส้นชามแรกเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
น้ำข้นใส่ไก่ทอดชิ้นโตเต็มชามที่ขายดีสุดๆที่ร้านบะหมี่ไก่กรอบลาดย่าค่ะ
ต่อด้วยสารพัดก๋วยเตี๋ยวจากปลาสดสดสูตรเด็ดของแม่ที่ขายมานานกว่าสามทศวรรษที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเฟื่องฟ้า
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มต้นการเดินทางไปพร้อมกับนักเล่าเส้นเลยค่ะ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

เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้น ธรรมดาใช่ ครับผมลูกชายอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ยี่สิบสามครับ ตอนที่ลูกชายคิดอายุเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณยี่สิบ อ่า ยี่สิบ พอคุณพ่อจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ลูกชายบอกว่าต้องแตกต่าง ต้องมีอะไรมาโปะหน้าหน่อย ต้องแตกต่างใช่ใช่พี่น้อง
ใช่ต้องเป็นท็อปปิ้งที่ดูแตกต่างจากคนอื่นเลย
ไม่ได้ให้ซ้ำแบบใครเลย ครับผมเราคิดสูตรนานไหมครับ
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสี่เดือนเหมือนกัน ใช่ สามสี่เดือน
ก็ได้ขึ้นมาเลยตอนนี้เปิดมาปีกว่าแล้วผม
ตอบรับเป็นยังไงครับ ดีมากนะครับก็คือมันมีตัวที่ทำให้แปลกแปลก
ล่าสุดนี้เราเป็นสเต็กหมู ตัวสเต็กหมูพริกไทยดำเนี่ย ครับ
เราเพิ่งเปิดตัวออกมาก็เป็นการตอบรับที่ดีมาก
ก็คือแตกต่างโดยการที่เราได้รสชาติของบะหมี่แล้วก็มีสเต็กทำให้รู้สึกว่าเข้ากันได้ดี
เปิดมาปีกว่าถือว่าไม่นานทำยังไงให้คนแบบว่าโอ้โหรู้จักเราเยอะแยะแล้วก็มากันเต็มไปหมดเลย
ก็อย่างที่บอกก็คือมีลูกชายที่คอยแนะนำวิธีการโปรโมท อืม
อะไรต่างต่างที่ทำให้เด็กได้รู้จักรสชาติที่ติดปาก ครับ
แล้วก็มีตัวเพจอะไรให้เราได้ลง ใช่ ก็เป็นวิถีของคนรุ่นใหม่ล่ะ
ก็คือไปโปรโมทในออนไลน์ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น
ใช้เวลาไม่นานก็ทำให้มีลูกค้ามากมายแบบนี้นะครับ
เมนูเด่นที่มาที่นี่แล้วไม่ทานไม่ได้คือเมนูอะไร เป็นยังไงอะ บะหมี่พรีเมียม
บะหมี่พรีเมียมเนี่ยมีมีตั้งแต่ตัวหมูบดที่เราได้หมักพิเศษ
แล้วก็มีท็อปปิ้งด้วยไก่กรอบที่เราเป็นสูตรของเราเฉพาะ ครับ
นะครับลงไปแล้วมีลูกชิ้นหมูนะครับแล้วก็เป็นน้ำข้นที่ลาด
เราจะเลือกได้ตั้งแต่บะหมี่แห้งครับหรือว่าเป็นน้ำใสอืม
เราก็ทำได้เช่นกัน ก็เลือกได้หมดเลยเอางี้เดี๋ยวขอเข้าไปดูแล้วกันนะครับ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

อย่างที่บอกก็คือมีรักชีพริกไทยดำกระเทียม
หล่ำนี่เราเป็นคุณพ่อนะเราก็อยากจะให้สิ่งดีกับลูกค้าของเรานะครับ

ที่เด็กที่ไม่ทานผักก็จะได้วิตามินจากผักนี่ไป

เราก็แบ่งเป็นสองหม้อนะครับ
เพื่อจะปรุงรสตลอดทั้งวันนี้จะรสชาติเดียวกันหมด

ใช่ต้องสลับกันแล้วก็เราปรุงกันตลอดทั้งวัน
ทำไมต้องสลับกันทำไมไม่ทำหม้อเดียวใหญ่เลย

รากผักชีกระเทียมพริกไทย
หรือที่คนโบราณเรียกว่าสามเกลอนี้นะคะเป็นวัตถุดิบพื้นบ้าน
มักจะนำไปใช้ปรุงอาหารไทยได้หลากหลายเมนูค่ะ

จะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันออกไป
ใช้รากผักชีเด่นเรื่องกลิ่นหอม

ส่วนพริกไทยเนี่ยนะคะก็ให้กลิ่นหอม

ซึ่งเมื่อนำทั้งสามส่วนมารวมกันแล้ว
ก็จะกลายเป็นชูรสธรรมชาติ
ที่ใช้ปรุงอาหารหรือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำใส

ที่นี่เมนูเด็ดก็คือต้มยำ

ยำเราปรุงจานต่อจานเหรอครับ

พริกเผาเราก็จะมาปรุงรสกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ

ใช่เพิ่มเติมให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม

แล้วก็มะนาวที่คันสดสดต่อ

ครับผมทางร้านจะไม่ซื้อซื้อมะนาวที่เป็นหัวเชื้อหรืออะไรทั้ง

ครับผมมีน้ำตาลมีพริกมีถั่ว

ในส่วนผสมของเมนูที่จะแนะนำเนี่ยเรามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ

ใช่หมูนี่เราจะหมักเป็นหมูหมักของทางร้านนะครับ
แล้วก็เป็นหมูบดที่หมักแล้วด้วยนะครับ

ก็จะมีบะหมี่นี่เป็นหลักของที่ร้านนะครับ
เส้นเล็กเส้นเล็กเส้นหมี่ขาวนะครับ
แล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็เป็นเส้นใหญ่นะครับ

จานนี้ก็มีหลายไซส์มีไซส์อะไรบ้างครับเนี่ย
เดิมจริงๆดั้งเดิมก็คือจะเป็นตัวบะหมี่ยำข้นไก่กรอบ
ก็จะเป็นสูตรธรรมดาก็จะเป็นจานที่ซอฟต์ลงไปหน่อยนะครับ

ถ้าจะเป็นตัวพรีเมียมขึ้นมาก็อย่างที่ว่าตั้งชื่อให้มันรู้สึกว่าแตกต่าง

ใช่ ใช่ แต่อันนี้อันนี้คือใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดคือไซส์อะไรครับ

อ่าซูเปอร์พรีเมียมจะแตกต่างจากตัวพรีเมียม
โดยการที่จะใส่หมูตุ๋นจากทางร้าน
ก็คือได้สูตรจากหมูตุ๋นวงเวียนใหญ่มาแล้ว
เอาล่ะมาทั้งทีเดี๋ยวต้องชิมแล้วล่ะขอจัดชุดใหญ่ให้ผมสักชุดหนึ่งแล้วกันครับ

เดี๋ยวจะกลับมาชิมบะหมี่ไก่ทอดชามเด็ด
ที่พี่น้องชาวลาดย่ากำลัง love love

ครับ ให้ไก่นี่ตะกี้ไก่ทั้งชิ้นเลยไหมครับ

บุกเข้ามาถึงตรงหน้าเตาเลยนะครับมาดูกันว่า
แน่นอนขอดูปลาก่อนปลาอะไรจ๊ะ
มันเป็นปลาโลนันค่ะคือมันไม่เหม็นคาวแล้วก็กั้งน้อยด้วย
สดมาจากตลาดทุกวันใช่ค่ะทุกวันนะครับ
เดี๋ยวทำไมมันต้องเมนูไข่ดำอะครับผมมันคืออะไรฮะ
การที่จะเอาไข่แดงมาไว้ข้างบนหรือคลุกไปเลย
ผมก็เลยคิดว่างั้นทำไข่ไว้ข้างบน

โดยตั้งชื่อมันว่าไข่ดำปูวากุดังิ
อุวาคุดังิมันเป็นเมืองเล็กๆของบนภูเขาไฟฟูจิอะครับ

แล้วเนี่ย Presentation แบบนี้